ประเด็นนึงที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วหลายคนก็จับตามอง
ก็คือการบวชพรามถือศิลป์แปดนะคะของนายปอและนายโรเบิร์ต
ผู้ต้องหาในคดีประมาทจนทำให้คุณตังโมเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ซึ่งตามกำหนดการเดิมเนี่ยทั้งคู่จะเข้าพิธีในวันพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้นะคะที่วัดท่าไม้สมุทรสาคร
แต่ว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวไปสังเกตการณ์ที่วัด
ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรใดนะคะ
เนี่ยค่ะนายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์
หรือว่าในปอนายภัยบูลตรีกาญจนานัน
หรือนายโรเบิร์ตที่จะขอบวชที่วัดท่าไม้ที่อำเภอกระทุ่มแบน
ที่สิบหกมีนาคมอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโม
ตอนนั้นที่โดนกระแสสังคมโจมตี
เพราะว่าทั้งสองคนเป็นผู้ต้องหาและคดีก็ยังไม่สิ้นสุด
จนทนกระแสต่อต้านไม่ไหว
ขอเปลี่ยนเป็นการบวชพรามหรือนุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดแทน
วันนี้ค่ะเราก็ไปสังเกตการณ์ที่วัดท่าไม้
ปรากฏว่าก็ยังไม่ได้มีการเตรียมการอะไรนะคุณนัทพงศ์
ยังเงียบเหงานะคะยังไม่มีการเตรียมการสำหรับประกอบพิธีกรรมใด
กุฏิของเจ้าอาวาสก็ยังเงียบนะคะถามข้อมูลจากคนในวัด
ทุกคนก็ยืนยันว่ายังไม่ทราบกำหนดการที่แน่ชัด
นอกจากทราบว่าแค่ว่ามีพิธีบวชพรามให้กับสองคนนี้ในวันพรุ่งนี้เท่านั้นเอง

ทีมข่าวของเราโทรไปสอบถามนายปอนะคะเรื่องกำหนดการนี้
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าก็ยังไม่ทราบกำหนดการที่แน่นอนเหมือนกัน
รู้แค่ว่าจะทำพิธีบวชวันพุธที่สิบหกเท่านั้นแหละนะคะ
แล้วก็พระอาจารย์อุเทนสิริสาโรเจ้าอาวาสวัดท่าไม้แจ้งว่าให้ตัวเองกับโรเบิร์ตเนี่ย
ไปพบแต่ตัวขั้นตอนอื่นเจ้าอาวาสท่านเตรียมไว้ให้แล้วก็รู้แค่นี้
เรื่องเครื่องแต่งกายและลักษณะการบวช
ก็บอกว่าจะมีการปลงผมนุ่งขาวห่มขาวถือศีลนั่งสมาธิและวิปัสนา
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโมนะคะ
ผู้สื่อข่าวสอบถามว่าครั้งล่าสุดที่ได้เจอคุณแม่ของคุณแตงโม
ได้พูดคุยถึงเรื่องการเยียวยาหรือเปล่า
ก็ได้รับคำตอบบอกว่าไม่ได้คุยรายละเอียด
แล้วยืนยันว่าจะดูแลคุณแม่อย่างดีไม่ต่างจากที่แตงโมดูแลขอให้คุณแม่สบายใจได้ อืม
มันก็มีประเด็นอีกว่าคุณแม่และทนายจะยื่นขอให้ผ่าพิสูจน์ร่างของคุณแตงโมรอบ
สองเนี่ย เอาแล้ว คุณปอมีความกังวลหรือเปล่า
ก็ได้รับคำตอบบอกไม่กังวลจะผ่ากี่ครั้งจะสอบกี่ครั้ง
ไม่กังวลเพราะว่าเรื่องจริงเป็นยังไงก็เป็นแบบนั้นนะคะ
ก็ยืนยันว่าไม่เคยถูกเจ้าหน้าที่เรียกรับสินบนวิ่งเต้นเพื่อปิดคดี
แล้วตัวเองก็ไม่เคยเสียเงินเลยสักบาท
มีเพียงคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ต้องจ่ายเงินค่าตรวจสารเสพติดที่โรงพยาบาล
และที่ผ่านมาตอนถูกสอบปากคำนานหลายชั่วโมง
ตนเองก็ยังเคยต้องกินข้าวกล่องของตำรวจด้วยซ้ำ
วันพรุ่งนี้ที่วัดท่าไม้จะมีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างนะคะ
คุณผู้ชมก็ติดตามผ่านทางไทยรัฐทีวีได้เลยนะคะ
เราจะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์
แล้วก็เกาะติดมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ